เหงาเป็นเหตุคุณน้ำแข็งคุณเชอรี่คุณเหงาหรือเปล่า

เฮ้ยแปลกแล้วนะวงนี้
ยายอายุเจ็ดสิบโอ้ยายเหงาเหลือเกินเอาลูกหลานเอ้ยมามานั่งตั้งวงกันมาตานึง

อยากจะใช้สมองกลัวลืมอัลไซเมอร์
ฝึกเลขฝึกนับหน่อยแต่มันผิดกฎหมาย
ถึงแม้จะเล่นกันในครอบครัวแต่มันมีการเอาเงินพนันขันต่อ
มันก็ผิดสุดท้ายโดนจับคาวงเลยครับ
ภาพเดียวภาพเดียวภาพเดียวภาพเดียว
มามา
คุณยายมาครับคุณยาย มามามา
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ ตำรวจไม่เข้าใจนะอันนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ได้เลย ไม่ได้เหรอ?

ก็เล่นไปจับก็เล่นกันในบ้านเฉย
ว่าอย่างนั้นแต่มันก็เนอะการพนันนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้คือบ้านเนี่ยเขาก็ด้านหน้าเป็นร้าน
แล้วข้างในก็เป็นบ้านคนนะในพื้นที่เออบ้านบ่อหลุบนะฮะ
ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือที่มหาสารคามเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ตำรวจก็ไปฝ่ายปกครองก็ไปไปจับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งลักลอบเล่นไพ่นะฮะ
ก็มีพัดลงพัดลมเสือปูดิบดีก็องค์เก้าอี้เนอะนะฮะ
ก็มีสังกษีล้อมรอบเอาไว้ใต้ยุ้งฉางก็ปิดบังการมองเห็นของเจ้าหน้าที่
อันนี้คุณยายนั่นแหละอายุเจ็ดสิบที่ว่าพอไปถึงชาวบ้านโอ้โหตำรวจมาวงแตกสิครับ
พากันวิ่งกระเจิดกระเจิงคนละทิศคนละทางนะฮะก็จับได้สี่คน
นะโดยสามคนถูกจับได้หลังบ้านบางคนก็ไปหลบในห้องน้ำ
บางคนกลับไปแฝงตัวอยู่ราวแขวนเสื้อประหนึ่งว่าตัวเองเป็นเสื้อ แบบไปซักผ้า
หนีลงโอ่งอะไรอย่างนี้มีไหม บางคนก็ไปอยู่นู่นข้างบนบ้าน
ท้ายเอามามาลงมาคุยกันหน่อยนะฮะ
บางคนก็กระโดดข้ามกำแพงไปได้พยายามไปแอบไปหลบอะไรอย่างนี้
สุดท้ายตำรวจได้ของกลางไพ่หนึ่งสำรับกับเงินสดยี่สิบบาท

เข้าใจต่อให้สามบาทห้าบาทแต่มันก็คือการพนันเพราะว่ามีการวางเงินกันมาแล้ว
ของกลางยี่สิบบาทเท่านั้นเนี่ยคุณยายคนนี้อายุเจ็ดสิบปี
คือตำรวจเขาบอกว่าคุณยายเป็นแม่ทัพ
เป็นเจ้ามือเป็นเจ้ามือ
พาลูกหลานก็ปกติยายจะเลี้ยงหลานอยู่บ้านยายก็เหงาไง
โอ้โหยายอยู่กับหลานจริงก็ไม่เหงาแล้วนะ
วักมือชวนญาติชวนหลานมาเล่นไพ่กันสนุกในบ้านเฉย
ไม่ได้จริงจงจริงจังอะไรกันสามบาทห้าบาทจะเอาอะไร
สุดท้ายตำรวจก็แต่มันก็ผิดกฎหมายนะยายเนาะ
ก็พาไปดำเนินคดีก็ไปปรงไปปรับแล้วก็ปล่อยคุณยายกลับมาเหมือนเดิมแหละนะครับ
ก็ฝากไว้การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ